เอาละครับเราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงคนหนึ่งนะฮะ
ก็น่าจะเรียนอยู่ชั้นปฐมนะครับ
มีเจ้าของร้านขายของชำที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ได้โพสต์เรื่องราวของน้อง
บอกว่าน้องเนี่ยเดินเข้ามาที่ร้านนะคุณเข็มมาสอน
เดินเข้ามาที่ร้านขายของชำเมื่อวานนี้ประมาณสิบเอ็ดโมง
มาซื้อของด้วยเงินห้าบาท มาคนเดียว
เจ้าของร้านเขาก็สงสัยนะครับ ก็เลย สอบถามดูว่า
เอ๊ะทำไมหนูไม่ไปโรงเรียนมันก็สายแล้วนะ
เห็นใส่ชุดนักเรียนแต่แบบไม่อยู่ที่โรงเรียนแล้วยังเด็กมากนะ
มาคนเดียวสิบเอ็ดโมงด้วยนะครับ
เด็กหญิงก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟัง
โอ้โหคือน่าสงสารมากนะ
น้องเนี่ยบอกว่านั่งรถตู้มากับแม่

ตรงแถวปากทางเข้าวัดหัวค่าย
ในพื้นที่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช

แล้วก็ไปอยู่กับพ่อนะ

ซึ่งเจ้าของร้านขายของชำเขาบอกว่า
เขาก็ไม่รู้ว่าพ่อของเด็กเนี่ย

เพราะว่ารู้แค่นี้จริง
ก็เลยแจ้งทางเจ้าหน้าที่

ตกลงแล้ว ใครคือพ่อคือผู้ปกครองของเด็กนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยเพชรคุณเพชรคงบุญภูมิกับการสพหัวไซ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บอกถึงความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
บอกว่า เด็กหญิงที่ปรากฏในเรื่องราวที่แชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ย
ตอนนี้น้องปลอดภัยดีแล้วพ่อของเด็กได้เดินทางมารับตัวน้องไปดูแลแล้ว
หลังจากที่ทราบเรื่องว่าน้องมาตามหาพ่อ
ตอนที่ตำรวจได้ทราบเรื่องก็พาเด็กหญิงมาอยู่ที่โรงพักนะครับ
แล้วก็มี ครูใหญ่ของโรงเรียนชุมชนพิบูลสงครามที่น้องเรียนอยู่ก็ติดต่อมา
แล้วก็ช่วยประสานให้นะครับจนทราบว่า
พ่อของเด็กหญิงคนนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอหัวไส
มาพบลูกแล้วก็รับตัวกลับบ้านไปแล้ว
จากการพูดคุยหารือกันเนี่ยนะฮะทางผู้ปกครองของน้อง
ทีแรกครูบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอพ่อแล้วพ่อไม่พร้อมดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวโรงเรียนจะไปติดต่อหาที่ดูแลอะไรยังไงให้ก่อน

ซึ่งตามรายงานข่าวบอกว่าพ่อกับแม่ของน้องเลิกรากัน
แล้วแม่ไปมีครอบครัวใหม่ อยู่ในพื้นที่อำเภอลานสกานครศรีธรรมราช
พ่อเนี่ยอยู่ที่หัวใส่ ทีแรกแม่ก็พาเด็กหญิงคนนี้ไปเลี้ยงดูด้วย
พ่ออยู่ที่หัวไซนะมีอาชีพรับจ้างทั่วไป

แต่ทีนี้แม่ไม่มีกำลังพอที่จะเลี้ยงดูต่อ
ระแวกแถวนี้ก็มี ญาติพี่น้องของพ่อของเด็กหญิงคนนี้อาศัยอยู่
ก็เชื่อว่าน่าจะตามหากันไม่ยากค่ะ
คือสิ้นสุดท้ายก็ตามหากันเจอนะครับพ่อก็มารับลูกไปแล้ว
แต่มันมีอีกข้อมูลหนึ่งที่ทาง ผู้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นพี่สาวของเด็กหญิงคนนี้
เขาออกมาเปิดเผยข้อมูลนะนะ พี่สาวของน้องคนนี้เนี่ยนะบอกว่า
เธอก็เป็นลูกคนละพ่อแต่แม่เดียวกันกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ
แม่เอาน้องมาเนี่ยแล้วมาปล่อยให้ไปหาพ่อเนี่ย
แม่ไม่ได้ทิ้งพ่อนะ แต่แม่ก็ไม่อยากจะเจอหน้าพ่อ
เพราะว่าปกติแล้วพ่อมีพฤติกรรมชอบทำร้ายร่างกายทุบตีแม่อย่างรุนแรง ค่ะ
พอพ่อกับแม่เนี่ยเลิกกันแล้วแม่ก็ แยกมานะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแม่ก็ไม่สามารถที่จะดูแลน้องได้

แต่สุดท้ายเนี่ยพ่อก็ไปรับน้องที่สพหัวไส
แล้วผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าจังหวะที่พ่อไปรับน้องเนี่ย
ด้วยความเป็นเด็กน้องก็ยังร้องหาแม่
ใช่ ถามถึงแม่แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
ทางตำรวจทางชาวบ้านที่เห็นบอกโอ้โหมันเป็นภาพที่หดหู่มากไง
คือโชคดีที่ทางเจ้าของร้านขายของชำเขารู้สึกผิดสังเกต
ค่ะ แล้วก็ช่วยประสานจนตามพ่อมารับตัวน้องไปได้นะ
ไม่งั้นไม่รู้จะเป็นยังไงนะยังเด็กมากด้วย
ใช่แต่อนาคตนับจากนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าหนูน้อยคนนี้จะเป็นยังไงต่อ